ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พาไปสำรวจหลายจังหวัดเลยนะคะ

เราไปที่แรกเนี่ยไปที่กาลสินค่ะคุณผู้ชม
เห็นตลาดสดที่กรสิน
นี่คือที่ตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน

คนจะคึกคักคนจะแน่นคนจะเต็มไปหมดเลย

คือคนเขาไม่มีหน้ากากอนามัยด้วย

คนเขาก็ไม่ค่อยไปจับจ่ายใช้สอยกันคืออยู่แต่ในบ้านนะคะ
ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนหน้ากากอนามัยอีก
คนก็เลยมาซื้อข้าวของกันน้อยลง

บอกว่าพอมีข่าวเรื่องการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
ลูกค้าก็ไม่กล้าออกมาจับจ่ายซื้อของ
ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยขาดแคลนเนี่ย
คือมันมีไม่พอต่อความต้องการอยู่แล้วค่ะ
แต่บางร้านในตลาดสดเขตเทศบาลเมืองกาลสินเนี่ยนะ
มีขายนะเขาขายชิ้นหนึ่งเนี่ยยี่สิบบาท
อันนี้คือมันเกินจากที่เออเกินจากที่กำหนดคือชิ้นละสองบาทห้าสิบตังค์ถูกไหม
แล้วร้านที่เขาขาย ยี่สิบ บาทเขาบอกว่าจำกัดปริมาณการซื้อ
คือคนนึงซื้อได้ห้าชิ้นห้าชิ้นร้อยหนึ่งมันก็ยังแพงอยู่ดีค่ะ
ส่วนเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นขวดเจลล้างมือที่แม่ค้าเขาถือไหมคะ
ขวดนั้นน่ะร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเสียงสะท้อนของประชาชนมานั่นแหละค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีหน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือเพียงพอต่อความต้องการ
ในการป้องกันเชื้อไวรัสมันก็คงจะดีขึ้น

อย่างน้อยคนก็จะกล้าออกมาจับจ่ายมากขึ้นด้วยใช่
ตอนนี้เนี่ยคนกังวลไม่รู้จะกลัวพิษโควิดหรือพิษเศรษฐกิจดีนะคะ

คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่มีใครช่วย

เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็ขาดแคลนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นช่วยเหลือตัวเองนะคะ